ถ้าเปลี่ยนซาวเปลี่ยนเพลงก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เหมือนกัน
นี่มีคนคนหนึ่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วไฟในหมู่บ้านมัน

กระพริบกระพริบโอ้โหหลอนกลัวผีเพราะมันเกิดขึ้นกลางดึกฮะ
ถ้าใส่ซาวแบบนี้ไปมันก็น่ากลัวฮะ
ผีไหมล่ะแบบนี้คุณ ถ้าแบบนี้ผี
ถ้าเกิดว่าดิฉันใส่แบบดนตรีดิสโก้
ก็ระบุข้อความแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
ใส่เพลงผีเนี่ยนะฮะ

ดับเป็นเหตุสังเกตได้หลอนทันที
ไฟมันเป็นอะไรรู้นะว่าไฟดับแต่เกิดขึ้นกลางดึกแบบนี้
จะมีผีมาไหมคุณเหมือนหนังผีคุณ
เวลาไฟดับปุ๊บแล้วไฟสว่างปั๊บ

คุณผู้ชมบางคนแนะนำเลยบอกว่าเอางี้
ถ้าเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนซาวอารมณ์มันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมคุณ เปลี่ยนอารมณ์เลยล่ะตื๊ดมากเลยล่ะ

ตึงตึงตึงตึงตึง เอาไหม ถ้าเกิดเปิดวนอีกสามรอบดิฉันลุกขึ้นเต้นแล้วนะ
แต่ทีนี้เห็นไหมหลายคนบอกว่ามันเปลี่ยนซาวก็ได้

บางคนบอกอยากจะกลับมาหลอนแบบให้หมาหอนหน่อย
ทำตามใจคนที่เข้ามาคอมเมนต์เลยนะ
นี่ คุณผู้ชมว่าไง
เจาะมาให้คุณน้ำแข็งเต้นหน่อย

แต่ถ้าเป็นเพลงต้องมาแบบนี้นะฮะ

แต่ชอบใจจริงที่คนเอามาโพสต์เนี่ย

เห็นมีใครแนะนำเลยไปบอกการไฟฟ้าให้มาแก้ไข

เรื่องหลักนี่คือต้องอยู่ที่การแก้ไขไม่ใช่เหรอ?
ใช่ ไม่มีใครไปคอมเมนต์แบบการไฟฟ้าไปไหนอะไรไม่มี